ไปดูต่อกันที่อีกแม่ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
คนนี้แม่เลี้ยงเดี่ยวของแท้แน่นอนค่ะ
เลี้ยงมาคนเดียวสิบกว่าปีแล้วด้วยนะคะสำหรับคุณแอนนี่บรูคนั่นเองนะคะก็น้องทีคายุก็กำลังเป็นเด็กดีน่ารักแล้วก็เป็นลูกกตัญญูคนหนึ่งเลย
ร้องเพลงที่ต่างประเทศมาสามปีแล้วแหละก็ดูแลลูกชายอย่างใกล้ชิดค่ะ
ย้ายโรงเรียนน้องธีคายุด้วยจากโรงเรียนอินเตอร์มาเป็นโรงเรียนธรรมดานะคะ
จากว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นหลักเธอบอกว่าช่วงแรกก็ต้องมีการปรับความเข้าใจกับตัวลูกด้วย
รวมไปถึงสังคมในโรงเรียนใหม่อยู่พอสมควรแต่ของเธอเนี่ยโชคดีค่ะที่เธอและลูกพูดคุยกันทุกเรื่อง
มีอะไรจะช่วยกันแก้ไขแล้วก็ปรับจูนกันเลยไม่เคยเจอเหตุการณ์รุนแรงเหมือนที่เป็นข่าวค่ะ

อย่างเกิดการทำร้ายร่างกายหรือแม้แต่เพื่อนด้วยกันเนี่ยค่ะแบบแกล้งกันเองหรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณครูดุด่าว่ากล่าวอะไรมาลูกจะบอกแอนหมด
แรกเขาก็มีบ้างเพราะว่าเพื่อนให้ความสนใจว่าเขาเป็นใครค่ะแล้วก็เราก็ขอความร่วมมือไปกับทางครูแล้วก็ทางผู้ปกครอง
ในโรงเรียนไม่ใช่มีแค่เราคนเดียวที่เป็น single mom single dad single mom เยอะมากจนกลายเป็นว่าทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะดีแล้วแหละถ้าเกิดว่าคุณแม่คุณลูกคุยกันมีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขกันก่อนรวมไปถึงสังคมในโรงเรียนด้วยนะคะที่คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงคุณครู